คุณผู้ชมคะปลายปีแล้วเนี่ยมันน่าจะมีแบบเป็นช่วงเวลาของวันหยุดวันเทศกาลอะไรเนาะ

ยังคงร้อนแรงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ล่าสุดกลุ่มคณะราษฎรเขามีการประกาศชัดเจนแล้วว่า
วันพรุ่งนี้ชุมนุมใหญ่ของเขา ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ย
เขาจะเริ่มรวมตัวกันบ่ายสามโมงที่อนุสวรีประชาธิปไตย
แล้วก็จะเดินเท้าเคลื่อนขบวนไปที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ
ขณะที่เมื่อเช้านี้ค่ะปรากฏว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
เดือดเหมือนกันนะคะบรรยากาศบริเวณหน้าสอนอทุ่งสองห้องค่ะ
เป็นการเผชิญหน้ากันของกลุ่มคนใส่เสื้อสีเหลือง

คือกลุ่มคนสวมเสื้อสีเหลืองเนี่ยเขาตั้งใจมารอ
เพื่อจะขับไล่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า
ที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหาคดีอาญา
จากกรณีที่กรกตมีมติดำเนินคดีอาญาคดีถือหุ้นสื่อบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัดนะคะ
แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็เลยทำให้ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องต้องตัดสิน
ไปที่กองบังคับการตำรวจนครบานสองที่ดอนเมืองแทงนะคะ
จะได้หลีกเลี่ยงการปะทะกันการเผชิญหน้ากัน
นายธนทรเองก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ยังมีขวัญกำลังใจดีอยู่ถึงแม้จะมีคดีแล้วก็กลุ่มบุคคลที่คอยขับไล่ทุกๆที่
แล้วก็ทุกๆครั้งที่ไปในแต่ละพื้นที่ ส่วนการชุมนุมกลุ่มราษฎรวันพรุ่งนี้ที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการทำรัฐประหารเนี่ยนะคะ
นายธนทรบอกว่าไม่เชื่อว่ารัฐประหารจะเป็นทางออกของปัญหา
ก็อยากจะฝากถึงตำรวจที่ควบคุมดูแลพื้นที่วันพรุ่งนี้ด้วยอยากที่จะให้ใช้ขันติธรรมกับผู้ชุมนุม
และลองฟังสิ่งที่ผู้ชุมนุมพูดนะคะ ส่วนข่าวลือเรื่องการปฏิวัติปฏิรูปหรือว่ารัฐประหารอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ก็ถูกโยงกับเหตุการณ์ที่มีหลายคนไปพบเฮลิคอปเตอร์บินต่ำในหลายพื้นที่รอบกรุงเทพและปริมณฑลเย็นเมื่อวานนี้
ทั้งที่ดอนเมืองรังสิตรามอินทราแล้วก็แยกเกียรติกายนะคะ
จนทำให้แฮชแท็กเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ
เข้าไปดูในเฟซบุ๊คของคุณวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารก็บอกว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ขบวนเสด็จและคณะผู้ติดตาม
ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ที่มีการเตรียมการอะไรก็แล้วแต่ตามข่าวลือนะคะ ส่วนเพจเยาวชนปลดแอกประกาศนัดรวมตัวชัดเจนแล้ววันพรุ่งนี้
บ่ายสามโมงตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนที่จะเดินทางไปที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ ด้าน เฟซบุ๊ก ของคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็มีการนัดรวมตัวกันเหมือนกันที่สวนลุมพินี
เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่สิบในเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ นี่ค่ะ
พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผบชนก็พูดถึงมาตรการดูแลความสงบเรียบร้อยสำหรับการชุมนุมวันพรุ่งนี้
บอกว่ามีการเตรียมตำรวจควบคุมฝูงชนตำรวจจราจรเพื่อดูแลแล้วก็มีชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าตรวจสอบเหตุในพื้นที่
สอนอด้วยกัน มีสอนอสามเสนสอนอชนะสงครามสอนอสำราญราชสอนอนางเลิ้งแล้วก็สอนอดุสิตนะคะ
ก็เขาบอกว่าคือพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มันเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อะเนาะก็
อยากจะให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดหรือทางที่ดีที่สุดก็คือต้องไม่เกิดความเสียหายเลยนะคะ
ส่วนการข่าวตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ ถ้าเลี่ยงได้ก็คือจะเลี่ยงไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายอยู่ใกล้กัน
ส่วนการห้ามชุมนุมในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรา เจ็ด นะคะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตั้งแนวไว้แล้วก็มีการแจ้งเตือนทุกระยะ
แล้วก็จะขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางรอบพื้นที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ตั้งแต่ตีสี่วันพรุ่งนี้เลยนะคะ
ที่บอกว่าห้ามชุมนุมในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร

กรทมเอาป้ายนี้มาปักแล้วนะคะว่าสำนักงานทรัพย์สิน
เป็นเขตพระราชฐานเมื่อวานสดร้อนเลย
งั้นแสดงว่าถ้าสมมุติว่าเข้าไปชุมนุม
ใกล้เกิน ร้อยสิบเมตร ใช่ค่ะอ้าวส่วนความคืบหน้านะคะ ร้อยห้าสิบเมตร ผิดกฎหมาย
ติดตามพรุ่งนี้นะคะทางไทยรัฐทีวี
คือเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายแหละเกาะติดตั้งแต่ก่อนที่จะมีการชุมนุมนะคะ